ดูเรื่องการทำร้ายร่างกายกันก่อนนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นชาวไทยสี่คนก็มีไปรุมทำร้าย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขวงประตูท่าแพรที่เชียงใหม่นั่นเอง
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณผู้ชมถูกตำรวจคุมตัวได้แล้ว
แล้วเขาก็สารภาพนะบอกว่าก็ถูกตะโกนด่าก่อน
แล้วก็พร้อมมีการแจกของลับเลยบันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มเยาวชนเป็นชายไทยสี่คนนะคะ
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
ถูกตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่คุมตัวได้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้
เพราะว่าไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่
และมีการใช้อาวุธทำร้ายกันด้วย
จุดที่เกิดเหตุคือบริเวณข่วงประตูท่าแพค่ะ
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วมีคนเนี่ย บันทึกเหตุการณ์นี้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
หลังจากนั้นก็โพสต์แชร์คลิปในโลกโซเชียล
แล้วตำรวจก็มีการยึดรถจักรยานยนต์
พอมาถึงบริเวณลานขวงประตูท่าแพรเนี่ย
มีกลุ่มวัยรุ่นไทยใหญ่ตะโกนด่า
แล้วก็แจกของลับทำให้กลุ่มวัยรุ่นคนไทยเนี่ย
บันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุชกต่อย

มาถูกตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวทั้งสี่คนไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
หลังจากนั้นจะส่งฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะคะ
ส่วนคลิปเหตุการณ์เนี่ยพอแชร์กันไปในโลกโซเชียลมีเดีย

ตำหนิการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละ
ว่าทำแบบนี้เท่ากับเป็นการทำลายภาพลักษณ์
ทำลายชื่อเสียงเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว
แล้วจุดนี้ประตูท่าแพรก็เป็นไฮไลท์เลยนะคะ
รวมถึงมีการเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะต้องเพิ่มความเข้มงวดในการกวดขัน
แล้วก็กวาดล้างกลุ่มวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมแบบนี้
เพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ ครับ